ภัยกันหน่อยครับเรื่องของฟืนไฟระวังไฟไหม้กัน
เพราะว่ามีพ่อเท่าวัยเก้าสิบเอ็ดปีเนี่ย
ไปเปิดแก๊สเพื่อจะอุ่นอาหารเย็น
แต่ปรากฏว่าแก๊สเนี่ยเพิ่งจะเรียกเด็กที่ขายถังแก๊สเนี่ยนะ

แต่เด็กขายดันหมุนวาวหมุนข้อต่อไม่สนิท

พอรั่วออกมามันก็เกิดเหตุระเบิดเป็นไฟไหม้เกิดขึ้น

พ่อเท่าวัยเก้าสิบเอ็ดปีนี้ออกมาจากบ้านอย่างปลอดภัย
แต่สภาพบ้านก็ไหม้ทั้งหลังนะฮะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของศูนย์ป้องกันและบรรเทาสารภัยอบจพัทธลุง
เข้าฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ปะทุขึ้นอีก
หลังเกิดเพลิงไหม้บ้านเลขที่ แปดสิบแปดทับหนึ่ง หมู่ สอง
ตำบลแหลมตะโนดอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
ของนายพลรัตนวิเชียนวัยเก้าสิบเอ็ดปี

ก่อนเกิดเหตุนั้นตัวเองแล้วก็คุณปู่พ้นเนี่ย
นั่งเล่นกันอยู่ที่แคร่ใต้ถุนบ้าน
หลังจากนั้นคุณปู่เองก็ขึ้นไปบนบ้าน

พร้อมกับมีเปลวเพลิงลุกท่วมขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ

ซึ่งกำลังก่อสร้างบ้านที่อยู่ติดกัน
คนงานก็วิ่งมาเลยนะฮะมาช่วยกัน
เอาคุณปู่ผลออกจากบ้านได้อย่างปลอดภัยครับ
คุณปู่ผลเจ้าของบ้านบอกว่ารู้สึกตกใจมาก
เมื่อเห็นเปลวเพลิงพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว
หลังจากที่เปิดแก๊สเพื่อจะอุ่นกับข้าวเนี่ยนะครับ
โดยวันก่อนที่แก๊สที่บ้านจะหมด

แล้วก็เด็กที่ร้านแก๊สก็มาเปลี่ยนถังแก๊สให้ใหม่
กระทั่งมาเปิดแก๊สเพื่ออุ่นกับข้าวครั้งนี้
ก็เกิดระเบิดขึ้นจนไฟลุกไหม้ครับ
และบ้านของคุณปู่ก็เป็นบ้านไม้คุณ
เพลิงจึงลุกโหมอย่างรวดเร็วครับ
ความเสียหายจากเพลิงไหม้ครั้งนี้
จากเพลิงจะไหม้บ้านทั้งหลังแล้วนะครับ
เงินเก็บของคุณปู่ผลจำนวน สองหมื่น บาท
ก็ถูกเพลิงเผาวอดไปด้วย
ว่าน่าจะมาจากขณะที่คุณปู่ผลกำลังเปิดแก๊ส

สายยางที่หัวแก๊สมันอาจจะหลุด

สนิท ทำให้แก๊สรั่วออกมานะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าจุดเกิดเหตุอยู่ห่างไกลชุมชน
และมักจะเกิดเหตุเพลิงไหม้บ่อยครั้งและกว่ารถดับเพลิงจะไปถึง
ก็ใช้เวลานานชาวบ้านในพื้นที่จึงเรียกร้องให้เทศบาล
ตำบลแหลมตะโนดนะครับท่านจัดซื้อรถดับเพลิงไว้ประจำที่เทศบาลหน่อย
เพื่อใช้ได้อย่างทันท่วงทียามเกิดภัยพิบัติฉุกเฉินแบบนี้นะครับ